สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ไอเทมที่เหมาะกับสภาพอากาศในประเทศไทยมากที่สุด
หนีไม่พ้นนี่เลยค่ะเสื้อกันฝนและร่ม
เพราะว่าประเทศไทยของเราจะมีฝนตกกระจายนะคะ
ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาค

ซึ่งตัวการตัวร้ายสำคัญยังคงเป็นสองปัจจัยหลักๆค่ะ
นั่นก็คือร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมานะคะ
ตอนบนของประเทศไทยแล้วก็เวียดนามค่ะ
บวกกับในระยะนี้นะคะยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดู
ปกคลุมบริเวณภาคใต้ของไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้สุดสัปดาห์นี้ประเทศไทยของเราฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ใครจะออกจากบ้านต้องคำนวณเวลาเอาไว้ด้วย
ในขณะที่สถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตอนบนค่ะคุณผู้ชม
จากจังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ส่วนสถานการณ์พายุเจิมปากกาไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน
ประเทศจีนในระยะนี้นะคะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน
เรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ก็ได้ค่ะเพราะว่านอกจากจะเกิดน้ำท่วมแล้ว
นี่ค่ะยังต้องเผชิญกับทอนาโดพัดเข้าถล่มนะคะในมณฑลเหอเป่ยคุณผู้ชม
พัดเอาเศษซากต่างขึ้นไปบนฟ้าหมดเลย
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ